หัวเราะไม่ออกแล้วถ้าเป็นผู้ชายคนนี้ผมก็หัวเราะไม่ออก
ขับรถกระบะตู้ทึบมาลากศพมา
ลากศพติดไปกิโลกว่าคุณผู้ชมชาวบ้านเขาบอกพี่จอดพี่จอด

โอ้โห นี่แหละครับเหตุเกิดในซอยแสงอารี
ตำบลบึงคำพร้อยลำลูกกาปฐุมธานีตีสองครึ่งเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
นะครับนายกรดโกสัยกานนท์อายุสี่สิบหกปีขับรถกระบะตู้ทึบสีขาวมาทะเบียนกรุงเทพ
ตกใจนี่ไม่ตกใจได้ยังไงล่ะครับรถที่เขาขับตามหลังมา
โกนบอกพี่จอดพี่จอดศพติดใต้ท้องรถพี่
พอจอดดูเห็นศพผู้ชายติดนะครับติดอยู่ใต้ท้อง
นะฮะ ไปทางด้านหน้ารถ ในสภาพเสื้อผ้าขาดหลุดลุ่ยบาดแผลทั้งตัวแล้วอืม
ครศรีอยุธยาครับจะไปส่งที่โกดังจนมีรถเนี่ยขับตามมาบอกว่าพี่พี่
ศพติดอยู่ใต้ท้องแล้วว่ายังไงต่อครับพี่

ผมตามรอยเลือดมารถพี่น่าจะลากศพมา

คือมันมันเกิดเหตุยังไงตอนนั้นรู้ไหม

ตอนที่ขับมาแล้วได้เห็นซากมอเตอร์ไซค์ที่ชน
ไม่เห็นครับอยู่หลังสิบล้อเลยไง
ที่เกิดเหตุนะครับยังพบรถเก๋งสีเทาทะเบียนจังหวัดนครพนมนะ
ล้อหน้าฝั่งขวาเสียหายกระจกหน้ารถมีรอยบุบจากการกระแทก
มีนางสาวอุทุมพรอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นคนขับเล่าบอกว่า
จะกลับบ้านแถวธัญบุรีนะครับถนนเป็นสองเลนสวนกันไม่มีไฟส่องสว่าง
จู่มีมอเตอร์ไซค์มาพุ่งชนตุ้มก็ให้คุณผู้ชม
เธอก็ลงไปดูนะลงไปดูแต่เจอรถทะเบียนนะครับ
กรุงเทพพังทั้งคันหมายถึงมอเตอร์ไซค์นะ
ไม่มีคนขี่ฮะ เจอแต่รถครับคุณผู้ชม อ้าว
ตอนนั้นก็รีบแจ้งตำรวจสพลำลูกกาครับจนมารู้ว่ามีร่างคนนะครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ติดอยู่ใต้ท้องรถกระบะลากไปไกลกิโลกว่า
นายดาวรุ่งหัทโรจนกุลอายุห้าสิบแปดปี
เป็นพ่อของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
พฤษภาคมเป็นวันเกิดลูกชาย
ตอนเช้าไปเที่ยวน้ำตกที่นครนายกเขาขอไป
ส่วนตอนเย็นก็ขอไปเลี้ยงฉลองกับเพื่อน
จนมีเจ้าหน้าที่แจ้งบอกว่าลูกชายประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตซะแล้วนะ
ส่วนสาเหตุนี้ยังไม่แน่ชัดครับคุณผู้ชม
สาเหตุยังไม่แน่ชัดเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาขอตรวจสอบ
กล้องวงจรปิดก่อนว่ารถของผู้เสียชีวิต
หมายถึงมอเตอร์ไซค์เนี่ยล้มเอง
หรือว่ามีรถใครมาเฉียวมาชนแล้วลากไปครับ